สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูในหลายจังหวัดนะคะ
หลังจากที่ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสวนดุสิตจัดอบรมในการยกระดับผลิตภัณฑ์
เพื่อให้ได้มาตรฐานตลาดประชาคมอาเซียน
โดยมีตัวแทนจากทั่วประเทศที่เข้าร่วมอบรมครั้งนี้ค่ะ
นายนาทีคลิปทองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ
ร่วมกับโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
จัดอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการ
กระดับผลิตภัณฑ์สินค้าให้ได้มาตรฐานตลาดประชาคมอาเซียน
โดยที่มีตัวแทนชาวบ้านซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์จากทุกจังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วมอบรม
เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา
ตลอดระยะเวลารวม สาม วันที่ผู้ร่วมอบรมได้รับความรู้จากนางสาวพรชนิดแก้วเนตร
คณะบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิต

ทั้งในด้านการตลาดการพัฒนาผลิตภัณฑ์และด้านการออกแบบแพ็กเกจ
หลังจากนี้หลังจากการอบรมนะคะ
ก็มีการติดตามถึงความคืบหน้าในการพัฒนาสินค้า
เพื่อให้แน่ใจว่าการอบรมเป็นประโยชน์กับชาวบ้านอย่างแท้จริงค่ะ
ขณะเดียวกันทางสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ

มีการลงพื้นที่ติดตามงานที่ชุมชนหัวแหลมพัฒนา
ซึ่งมีนางปนัดดาหนูจันทร์ประธานชุมชน
ส่งเสริมพัฒนาให้ชาวบ้านปลูกผักไฮโดรโปรนิกส์

ลงพื้นที่ชุมชนที่ทำข้าวหอมมะลิ
และชุมชนบ้านลากค้อนจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งชาวบ้านช่วยกันอบขนมปังและขนมเค้กขายสร้างรายได้ค่ะ